ไปดูเรื่องของการสังสรรค์ปีใหม่กันหน่อย
บางคนก็เต็มที่ดื่มกินกันไปนะคะ
อะงั้นขอสัมภาษณ์หน่อยลุงจะตอบยังไงไปฟัง

ไม่ว่าพ่อหนุ่มนี้จะถามคุณลุงยังไง
ว่าเมื่อคืนเนี่ยดื่มอะไรไปบ้าง
คุณลุงก็ตอบแบบเสียงกรน
อาจจะเป็นการใบ้ว่าเป็นเสียงคำลามของเสือหรือสิง

แต่พอก็ถามไปอีก แล้วสรุปกินอะไรกันแน่ ถามไปอีก

ใช่ไหม
แต่ว่าเสียงมันไม่ใช่อย่างนั้นสิคุณ
มาถามอีกเมื่อคืนสรุปว่ากินอะไร

คุณดูอาการสิหลับนิ่งสนิทแล้วก็กรนสบายเลยค่ะ
เรียกว่าถึงจุดแล้ว

แต่ยังไงก็ตามนะคะ

ตื่นขึ้นมารับสิ่งดีต่อไป
ใช่อาจจะเพลียหนักไปหน่อยเมื่อคืน